คุณผู้ชมคะเดี๋ยวดูภาพอันนี้ต้องดูภาพเพราะถ้าพูดไปเดี๋ยวคุณผู้ชมจะไม่เชื่อค่ะว่ามิ้วโม้ งูเข้าไปอยู่ในรูหูคน อะคุณผู้ชมดูภาพเอาเองค่ะ อืม
पिरमाथि पिर पर्यो पछि पहिरो अगाडि भिर पर्यो सिमल छाया। เนี่ยคลิปเนี้ยคุณผู้ชม คนแชร์กันเยอะมากทั้งในต่างประเทศทั้งในบ้านเรานะคะว่ามีงูเข้าไปอยู่ในรูหูของผู้หญิงคนนึง คุณหมอก็พยายามจะช่วยคีบมันออกมาแต่มันก็ดิ้นมันก็อ้าปากแยกเขี้ยวใส่ ไม่รู้งู เออ ครับ อืม

แต่ตัวมันไม่ใหญ่มากเพราะมันเข้าไปอยู่ในรูหูคนได้
เหตุการณ์นี้บอกก่อนนะคะเกิดขึ้นที่ประเทศอินเดีย

แต่ก็ไม่ได้มีรายงานว่าคีบงูออกมาได้สำเร็จหรือเปล่า
แต่เชื่อว่าทุกคนคงมีคำถามเนาะพี่อุ๋ยเนาะว่า
แล้วมันเข้าไปได้ยังไงแล้วมันไม่ได้เลื้อยเอาเอาหัวเข้า
หางมันอยู่ด้านในเนอะหัวมันโผล่อยู่ข้างนอก
แต่มันก็ใหญ่กว่ารูหูเรามากนะ
คนแสดงความคิดเห็นกันเยอะ นี่คุณเขียนมาสอน

เข้าไปทั้งตัวเหรอตรงตัวตรงกลางเหรอ
ตัวยังไงใช่ไง
หลายคนสงสัยว่าเอ๊ะหรือนี่คือคลิปวีดีโอให้ความรู้ทางการแพทย์

หรือเป็นคลิปวิดีโอที่ตัดต่อสร้างคอนเทนต์เรียกยอดวิวยอดไลค์

เพราะบางคนก็บอกงูมันก็สามารถบีบตัวหดตัวเข้าโอ้โหแต่เข้าไป
ผมว่าแค่ แค่หางหรือหัวมันโดนหูเราเราก็ต้องรู้สึกแล้วนะ โผล่
จริงค่ะเราถามเรื่องนี้กับคุณหมอก๊อฟ
แพทย์สิทธาลิขิตนุกูลเจ้าของเพจคุณหมอสตอรี่

คุณหมอบอกว่ามันเป็นไปได้นะคะ

อินเดียเป็นฤดูฝนพอดีช่วงนี้

มันก็เห็นว่าเป็นรูแล้วอุ่นมันก็เข้าไปอยู่ในหู

เอาแค่ที่นอนหมอนมุ้งก็พอแล้วนี่เอารูหูเลยเหรอ

แล้วก็เธออาจจะไปนอนใกล้ต้นไม้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
อันนี้ทำให้บ้านของงูน้ำท่วมนะครับ
หรือว่าบางทีพื้นดินร้อนเกินไปงูก็ไปหาที่อยู่ใหม่ครับ
แล้วงูก็เข้าไปอยู่ในรูที่คิดว่าอบอุ่น แล้วก็คิดว่ามืดคิดว่าปลอดภัย
โดยที่งูไม่รู้หรอกครับ อันนั้นเป็นรูหูของคนหรือเปล่านะครับ
เราเองนั่นแหละที่จะมีอาการแล้วก็ตกใจแล้วไปหาหมอเอง
นอกจากงูแล้วก็ยังมีสัตว์มีพิษชนิดอื่นนะครับ
ตะขาบ แมงป่องนะครับ หรือแม้กระทั่งมดนะครับ
สามารถเข้าไปรูหูเราได้หมดเลยนะครับ

ใครมีสัตว์ตัวเล็กหรืออะไรเข้าไปในรูหูอะค่ะ
ให้ใช้น้ำมันพืชหยอดนะคะ
แต่ถ้าเป็นสัตว์ใหญ่ก็ต้องไปพบแพทย์ค่ะแต่ว่า
คลิปนี้ยังไม่ได้มีคำตอบอะไรให้คุณผู้ชมจริงค่ะ
แต่ว่าหาคำตอบมาให้ว่ามันเป็นไปได้

มิ้วไม่ต้องใช้อะไรคีบเลยเดี๋ยวมิ้วดึงให้เลย